การเมืองไทยต่อเนื่องกันเลยแล้วกันนะครับ
คือวันเลือกนายกรัฐมนตรีวันต่อไปเนี่ยฮะชัดเจนแล้วนะครับ
วันนี้คือสิบเก้ากรกฎาคม วันพุธหน้า ค่ะ เก้าโมงครึ่ง
เวลาเดิมเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อวานนี้
ที่ประชุมรัฐสภาสสสวลงมติกันเรียบร้อย
ยังไม่ได้นายกคุณพิทายังไม่ได้เป็นนายกนะฮะ
วันนี้คุณวันมุธมัธนอมธาประธานรัฐสภานะครับ
เปิดเผยว่าเรื่องการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในครั้งต่อไป
ก็คือวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะฮะวันพุธหน้านะครับ
ตามที่เคยมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะครับ

จะนัดหารือวิบทั้งสามฝ่าย
ก็คือซีกสามร้อยสิบสองเสียงสส
ซีกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดอ่าแปดสิบแปดเสียงสส

ซึ่งจะเป็นการเปิดให้ที่ประชุม

เมื่อวานนี้ที่ประชุมก็อย่างที่ทราบนะครับ
ไม่ให้ความเห็นชอบนายพิธาลิ้มเจริญรัฐ
แคนดิเดตนายมนตรีของพักก้าวไกล

ส่วนวันที่สิบเก้ากรกฎาคม
ถ้าประชุมแล้วก็ยังไม่ได้อีก
จำได้ใช่ไหมครับก่อนหน้านี้มีข่าวว่า

เดี๋ยวคงต้องมีการหารือกันอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ

เพราะวันที่สิบเก้าเนี่ยยังไม่รู้ผล

จะต่อวันที่ยี่สิบวันรุ่งขึ้นเลยไหม

ถ้าวันที่สิบเก้ามีการโหวตเลือกนายก

แล้วฝ่ายที่เสนอชื่อ
คุณพิธาให้เลือกเป็นนายก

เพราะเขาถกเถียงกันอยู่เรื่องของยัตติในที่ประชุมใช่ไหมฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
บอกว่าทำได้จะทำกี่ครั้งก็ได้
แล้วปรากฏว่าก็มีรู้สึกจะเป็นสวใช่ไหมคะ
ที่บอกว่ามันไม่ได้มันได้แค่ครั้งเดียวครั้งที่สองก็ต้องเปลี่ยน
คือโหวตเลือกนายกเนี่ยจะโหวตกี่ครั้งก็ได้

ชื่อเนี่ยถ้าเสนอชื่อเนี่ยมีสวบอกมันคือเสนอชื่อซ้ำ
โหวตเลือกนายกวาระเดิมแต่ต้องเสนอชื่อคนใหม่
ไม่ใช่เสนอชื่อคนเดิมมันมียัตติอยู่ที่บอกว่า
ภายในสมัยประชุมเดียวกันเนี่ยห้ามเสนอยติซ้ำ
เนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดจะมีคนค้านตรงนี้นะฮะ
ภาเนี่ยนะฮะเพราะว่าต้องมีความเป็นกลาง
เอาเป็นว่าให้ถึงเวลาวันนั้นแล้วถ้ามีคนหารือเรื่องนี้
เดี๋ยวค่อยให้ที่ประชุมเนี่ยค่อยมาพูดคุยกัน
เรื่องวันที่นัดประชุม
รัฐสภาของวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ก็
วันนี้ก็ได้ออกหนังสือ เชิญสมาชิกรัฐสภามาประชุม
วันพุธที่ สิบเก้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเหมือนวันที่ สิบสาม ครับ
แต่ว่าในแง่ของกฎหมายเนี่ยจะบอกว่าให้อยู่ในอำนาจการพิจารณาของ
ประธานรัฐสภาก็ได้นะฮะแต่มันต้องมีเหตุการณ์ใหม่
มันจะมีมันจะมีถ้อยคำข้อความอยู่
เชื่อว่าพอเกิดเหตุการณ์นี้หลายคนก็รู้สึกว่าเออภาษากฎหมายนี่เนาะมัน
ตีความได้หลายอย่างมากเลยมันมีช่องมีอะไรได้เยอะแยะมากมายเลย
ทีนี้เมื่อวานนี้เนี่ยทางคุณพิทาเองก็ให้สัมภาษณ์ไว้บอกว่า
เขาจะต้องกลับไปดูเรื่องของกลยุทธ์เนาะ
ไปดูว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรยังไงขึ้นและครั้งต่อไปเขาจะทำยังไงเพื่อให้ได้คะแนนเสียงมากขึ้น
ในขณะเดียวกันเขาบอกเขาจะทำควบคู่ไปกับสิ่งนี้ค่ะ อืม
แก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสอง
วันนี้ก้าวไกลยื่นเสนอเลยนะคะร่างแก้กฎหมายแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ดสอง
คือกะยื่นเรื่องนี้ปิดสวิตช์สว และบอกว่าการยกเลิกอำนาจสว
ไปที่อาคารรัฐสภายื่นร่างกฎหมายแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สอง
ยกเลิกอำนาจของสมาชิกวุฒิสภาในการโหวตเลือกนายกต่อประธานรัฐสภา

นายชัยธวัฒน์บอกว่าสสจากก้าวไกลเนี่ยได้ลงชื่อตามสิทธิ์รัฐธรรมนูล
เสนอแก้มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ในบทเฉพาะการ
ที่ให้อำนาจสวมีส่วนร่วมเลือกนายกรัฐมนตรี
เพื่อคืนอำนาจให้ประชาชน
เพราะการโหวตเลือกนายกเมื่อวานนี้เนี่ย
คือสวงดออกเสียงมากถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเสียง
ไม่มาประชุมถึงสี่สิบสามคน
คือเอาง่ายก็เกือบจะทั้งสองร้อยห้าสิบคนคิดเป็นประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้

ซึ่งก้าวไกลมองว่าสิ่งนี้มันค่อนข้างชัดเจนว่า

และมันจะนำไปสู่ทางตันทางการเมือง
ก้าวไกลเลยเสนอทางออกให้สวที่ไม่ประสงค์ที่จะโหวตให้พิธา

แล้วก็ตอบโจทย์ให้ระบบรัฐสภาไทยด้วย

เป็นทางออกที่ดีแบบบัวไม่ให้ช้ำ

อย่างที่เรียนนะครับ

ตามประสงค์ความประสงค์
ของสมาชิกวุฒิสภาจำ

แล้วก็ไม่เกี่ยวกันกับการกระบวน

ท่าน สมาชิกวุฒิสภาหลายท่านที่ที่ได้แสดงออก

ว่าในเมื่อท่านประสงค์แบบนี้ท่านยินดีหรือ
ไม่ที่จะช่วยกันนะครับ เอาอำนาจของ
ท่านออกไปแล้วคืนอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีให้กับประชาชน
ก็แบบนี้ก็บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นเป็น
ทางออกที่ดีสำหรับทุกฝ่ายนะครับ ก็มีคน

หรือว่าทำเองยื่นเองคนเดียวเลยครับ
ทางคุณชัยธวัฒน์ก็บอกว่าการยื่นเรื่องแก้ไขมาตรา สองเจ็ด
สองคนนี้เนี่ยก็มีการแจ้งเพื่อไทยแจ้ง
เพื่อไทยทราบแล้วซึ่งพักเพื่อไทยเองก็ไม่ได้ขัดข้อง

ร่างนี้เตรียมมาระยะหนึ่งแล้วส่วนพักร่วม
รัฐบาลจะเห็นด้วยกับการยื่นครั้งนี้ไหมเนี่ยก็คิด

ราะร่างนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ มีการเสนอ
ร่างนี้หลายครั้งแล้วและฝ่ายรัฐบาล
อย่างพักภูมิใจไทยหรือประชาธิปัตย์ในสมัย
นั่นเองเนี่ยก็เคยเห็นด้วยกับร่างนี้แล้วเพราะฉะนั้น
ในครั้งนี้คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรและ
สวจำนวนมากหลายคนก็เห็นด้วยกับร่าง
นี้สวหลายคนมีความประสงค์
ที่ไม่เห็นด้วยกับการโหวตเลือกนายกเพราะฉะ
นั้นนี่ก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีให้กับทุกคน อ่า
ซึ่งอาจารย์วันนอร์เอง

ก็บอกว่าได้รับหนังสือจากก้าวไกลแล้ว

สอง ก็จะรับหนังสือไว้และให้เจ้าหน้า
ที่ของสภาตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนของ
ทางคุณชัยธวัดก็บอกว่าการยื่นเรื่องแก้ไขมาตรวจสองเจน
การตามขั้นตอนตามความประสงค์ของ
เก้าไกลที่มายื่นในวันนี้ ขั้นตอนก็คือ

รายชื่อครบไหมถูกต้องไหมตรวจสอบสิน

ต่างหรือเปล่าแล้วก็จะดำเนินการให้เร็ว

ด่วนค่ะ สำหรับการยื่นมาตรา

ตัดสินใจโหวตเลือกนายพิธาของสว
ไหมนายชัยธวัฒน์บอกว่ามันก็แล้วแต่มุมมองนะ
แต่ผมเชื่อว่าไม่กระทบเพราะสวเองก็ไม่ได้ประสงค์จะ
ออกเสียงอยู่แล้วเลยหาทางออกให้
ทุกฝ่ายและถ้าสวจะนำเรื่องแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
มาเป็นเงื่อนไขในการไม่ร่วมแก้ไขมาตรา สองเจ็ด
สองเนี่ยนายชัยธวัฒน์บอกว่ามัน
ไปไกลมากนะไกลเกินกว่าจะ
โยงมาเจอกันเพราะเรื่องนี้มันคือการหา
ทางออกให้ทุกฝ่ายสบายใจ ส่วนการประชุมระห
ก้าวไกลกับเพื่อไทยที่บอกว่าเป็นการ
ประชุมลับ มีนัดหมายประชุมลับถึงกำหนดทิศ
ทางการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้า
คุณชัยธวัฒน์ก็บอกว่าก็ขอเก็บไว้เป็นความลับ คือ
ที่ออกมาแถลงแล้วก็ยื่นเรื่องสองเจ็ดสองเนี่ย
ช่วงบ่าย ประมาณบ่ายสองบ่าย ค่ะ
สาม อืม แล้วเพื่อไทยก้าวไกลเนี่ย
นัดหารือกันห้าโมงเย็น
ที่ผ่านมา ซึ่งก็รับจริง ใช่ค่ะ

ว่าเขาคุยอะไรกันบ้าง สื่อมวลชนก็กำลังรอ
ฟังข่าวอยู่ว่าเออเขาจะแถลงข่าวหรือว่าจะแจ้งแบบ
อย่างไรว่าเออตกลงแล้วเนี่ยเดี๋ยววันที่สิบเก้า
จะเอายังไง จะเป็นชื่อคุณพิธาเหมือนเดิม โดยมีอย่างอื่นเพิ่มเติมเข้ามาหรือหารือกันแล้วจะแบบไหนอะไรยังไง
ใช่ค่ะซึ่งคือหลังจากที่มีข่าวประเด็นเรื่องที่ว่าก้าวไกลไปขอยื่นแก้ไขมาตราสองเจ็ดสองก็คือจะปิดสวิตช์สวเนี่ย
คนก็คอมเมนต์กันเยอะนะว่าแม่ท่าทีมาแบบนี้โหวตวันที่สิบเก้านี่รู้เลยว่าผลจะออกมาเป็นยังไง
คือคนมองว่าเป็นแบบนี้เนี่ยยิ่งเหมือนผลักตัวเองไปสู่หนทางฝ่ายค้านหรือเปล่า

เขาก็เลยเอารวบรวมความคิดเห็นเหล่านั้นมางั้นก็ไม่ต้องโหวตไปเลยดีกว่าไหมล่ะ
จะได้สบายใจกันทุกฝ่ายไงไม่กระทบด้วย
การแก้ไขกฎหมายนี้ก็ไม่น่าจะยาวนานไม่น่าจะกระทบกับการโหวตเลือกนายก
เนื้อหาสาระก็ไม่ได้มีอะไรมากแค่ยกเลิกซึ่งมันสามารถดำเนินการได้เลย
ส่วนเรื่องเกมการเมืองที่จะทำให้ก้าวไกลต้องพลิกคั่วไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ย
คุณชัยธวัฒน์ตอบเหมือนกับที่คุณพิทาพูดเลยว่า
อย่าเพิ่งเปิดประเด็นใหม่ เอาตรงหน้านี้ ให้ชัดเจนก่อน ครับ
แล้วก็มีข้อเสนอดักหน้าเอาไว้ว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องเสนอการโหวตนายกรัฐมนตรีเสียงข้างน้อยค่ะ ว่า ไม่เห็นด้วยกับการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับผมก็ยังเชื่อดังนั้นเนี่ยก็หวังว่า ท่าน
นั้นพรรคการเมืองเหล่านั้นจะยังคงรักษาคำพูดยืนอยู่บน
หลักการนี้เช่นเดิมคือ ไม่โหวตให้พลเอกประวิตรวงสุวรรณ
แม้ว่าตนเองจะยังไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาลในปัจจุบัน
โดยจุดยืนเหมือนเดิมว่าไม่เห็นด้วยในการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับ เพราะมันบริหารประเทศไม่ได้
นี่คนบอกว่าโอ้โหนี่ขนาดประชาชนไม่ไปเลือกตั้งผิดกฎหมายใช่ไหม
สิทธิ์นี่เขายังไง เออได้ไหม ขาดประชุมอย่างเงี้ยเหรอ ก็ก็ต้องลาประชุมหรือขาดไปเลยคือ คือถ้า
มันเป็นวาระวันอื่นประชุมวันอื่นมันก็อาจจะไม่ได้มีผลอะไร
เท่าไหร่ใช่ไหมฮะเพราะเวลาการใช้สิทธิ์ใช้เสียงการนับองค์ประชุมอะไรพวกนี้
มันจะเป็นเรื่องของสอสอเรื่องของสวหรือประชุมรัฐสภาอาจจะใช้เสียงแบบหนึ่ง
แต่ประชุมเลือกนายกเนี่ยเขายึดเสียงเกินกึ่งหนึ่ง
ซึ่งถือว่าเป็นเสียงข้างมากแบบเด็ดขาด

แล้วแบบเด็ดขาดก็คือคุณมีสมาชิกอยู่ทั้งหมดสสสวรัฐสภาเนี่ย

ไม่เกี่ยวกับว่ามากี่คนแล้วลดทอนลงมา
ถูกต้องเพราะฉะนั้นจะหายไปเท่าไหร่ไม่มาเท่าไหร่
งดออกเสียงเท่าไหร่ก็ยึดเสียงข้างมากเด็ดขาดคือสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง
คุณชัยธวัฒน์เลขาธิการพรรคก้าวไกลเนี่ยบอกว่า เอาก็นี่ไงเมื่อวานก็อ่า
ไม่มาประชุมก็เยอะ ค่ะ งดออกเสียงก็แยะ รวมๆแล้วเนี่ยสองร้อย
ได้ เดี๋ยวนะงดออกเสียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ไม่มาประชุม สี่สิบสาม ใช่ไหมคะ ครับ
เนี่ย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ในเมื่อบางท่านก็บอกว่าโอ้โห เป็นโอ้ สองร้อยสอง
ก็ไม่อยากเอาสวเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการโหวตเลือกนายกเลย
แต่ไม่รู้จะทำยังไง ก็นี่ไงก็ปิดสวิตช์สวเลิกสองเจ็ดสองไปเลย
ก็ไม่ต้องโหวตเลยละกันดีไหมจะได้สบายใจทุกฝ่าย คุณชัยธวัฒน์บอก
คงใช้เวลาไม่นานหรอกอ่าในการที่จะดำเนินการเรื่องนี้ ค่ะ
แต่ยังไงผมว่ามันไม่ทันวันที่สิบเก้ากรกฎาหรอก อีกห้าหกวันเขาจะโหวตนายกกันแล้ว
ขั้นตอนมันเยอะใช่ไหมคะ โอ้ต้องเข้ากรรมธิการอ่าต้องเข้าสอสอวาระหนึ่ง
วาระสองวาระสามไปเข้าสสสวรัฐสภาอีกวาระหนึ่งคือมันไม่ทันภายในห้าหกวันนี้หรอก
อย่างน้อยก็สามสิบวันสี่สิบวัน แล้วเราไปคุยกันในวันที่สิบเก้าเลยได้ไหม
เรื่องปิดก็ไม่ได้เพราะมันยังมีผลอยู่รัฐธรรมนูลยังมีผลอยู่ใช่ไหม
จนกว่าจะถึงนู่นพฤษภาคมปีหกเจ็ด ถ้าจะเลิกก็ต้องเลิกโดยรัฐธรรมนูล
ค่ะ อ่าไม่สามารถไปบอกว่าอ่าเราไม่เอาแล้วนะมาตรานี้สองเจ็ดสอง
ค่ะ ที่ประชุมเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภาเพราะฉะนั้นเนี่ย
การแก้ไขสองเจ็ดสองอย่าว่าแต่เรื่องขั้นตอนจะไม่ทัน
การโหวตเลือกนายกในช่วงสัปดาห์หน้านี้เลยนะ ค่ะ
เขาบอกตัวเลขของเสียงที่ต้องการในการแก้มาตรานี้เนี่ยมันยากกว่าเสียง
ตเลือกนายกด้วยซ้ำ ยากกว่านะฮะ ยากกว่าอีกคะ เอาไหนคุณชัยธวัฒน์บอกว่าสวก็เห็นด้วยหลายคนพรรครัฐบาลยุคก่อนหน้านี้รัฐบาลชุดก่อนก็เห็นด้วยหลายพรรคนี่ แต่แม้จะมีสวเห็นด้วย
แต่ก็ไม่เคยแก้ผ่านปิดสวิตช์สวเนี่ยเสนอแก้มาหลายครั้งแล้วในสภาชุดที่แล้วเนี่ย
แต่ไม่เคยผ่านเลย เดี๋ยวให้ดูนะฮะว่ามันยากยังไงนะครับทุกผู้ชมครับ ก็จริง
มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ยอยู่ในบทเฉพาะการของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันฉบับปี สองพันห้า
ถ้าท่านผู้ชมยังจำได้ เราไปลงประชามติกันใช่ไหม ค่ะ
หลังจากที่มีการร่างชุดของอาจารย์มีชัยแล้วก็มีการเสนอเอาไว้ในบทเฉพาะการด้วย
เป็นคำถามพ่วงอะค่ะอ่าซึ่งก็ผ่านมานะฮะ
ผ่านการเห็นชอบอะไรเรียบร้อยนะครับระบุว่าในระหว่างห้าปีแรก
นับแต่วันที่มีรัฐสภาชุดแรก ให้วุฒิสภามีส่วนร่วมในการเลือก
นายกรัฐมนตรีร่วมกับสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรด้วย
ผู้ที่จะได้รับการเสนอชื่อให้เป็นนายมนตรีนั้นให้เลือกมาจากผู้ที่มีชื่อ
อยู่ในบัญชีรายชื่อที่พักการเมืองที่มีสอสอไม่น้อยกว่าร้อยละห้า
ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดที่มีอยู่ของสภาผู้แทนรัศดร ก็คือต้องไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า คนถึงจะเสนอแคนดิเดตมาโหวตได้
และต้องได้รับเสียงเห็นชอบมากกว่ากึ่งหนึ่ง ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา
ก็คือสวสองร้อยห้าสิบสสห้าร้อยกึ่งหนึ่งมากกว่าก็คือสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงเหมือนที่โหวตเมื่อวานนั่นแหละ

หมายความว่าหากจะมีการแก้ไขหรือยกเลิกมาตราสองเจ็ดสองนี้นะฮะถ้าทำได้เสร็จนะทำได้สำเร็จนะ
นั่นเท่ากับว่าไม่ใช้มาตรานี้จะเกิดอะไรขึ้น ก็เท่ากับว่าก็จะกลับมาเป็นการเลือกนายกโดยเสียงสสห้าร้อยเสียงเท่านั้น
ตอนนี้ซี่ก้าวไกลมีเท่าไหร่สามร้อยสิบสองใช่ไหมถ้าเขาเลือกกันแค่ห้าร้อยคน เขาผ่านแน่นอน

แต่ตอนนี้ปัญหาคือเขาไม่ผ่านสามเจ็ดหกของรัฐสภา แต่ปัญหาของการที่จะแก้ไขมาตราสองเจ็ดสองเนี่ย
แก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรานี้เนี่ยนะครับ หรือจะแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราอื่นก็แล้วแต่
การแก้ไขรัฐมนูลนะฮะ

ไปเสนอเอาหนังสือไปยื่นให้กับประธานสภา
เดี๋ยวมีภาพที่เราดูไปเมื่อสักครู่

ใช้หนึ่งในห้าก็คือใช้หนึ่งร้อยคน
ก้าวไกลเนี่ยเขาได้สอสอหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคน อันนี้ขั้นตอนเสนออันนี้เสนอได้เลยนะฮะ ค่ะ
ที่เหลือก็อาจารย์วันนอบอกว่าอะไรนะไปตรวจสอบรายชื่อใช่ไหมตรวจสอบเรื่องราวต่างๆนะครับอ่า
หลังจากที่เสนอเสร็จอาจจะเสนอทางอื่นก็ได้นะฮะจะเป็นสสร่วมกับสวเสนอก็ได้
คอรมอเสนอก็ได้ประชาชนร่วมกันเข้าชื่อเสนอก็ได้นี่นะฮะแต่ทีเนี้ยถ้าจะผ่านถ้าจะแก้ไขให้ผ่านรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ
ถ้าจะผ่านความเห็นชอบวาระแรก ต้องใช้เสียงกึ่งหนึ่ง ของทั้งสองสภา ก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบหก คน
นี่นะอันนี้วาระแรกเลยนะแก้ไขรัฐมนูลเนี่ยนะฮะ แต่สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงขึ้นไปตรงนี้เนี่ย
มันไม่เหมือนเลือกนายกเมื่อวานนะ เลือกนายกเมื่อวานสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงเนี่ย ค่ะ
สสก็ได้สวก็ได้ปนกันยังไงก็ได้ แต่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ใน สามร้อยเจ็ดสิบหก คนที่ต้องได้เสียงขึ้นไปเนี่ยนะฮะ ต้องมีสมาชิกวุฒิสภา ไม่น้อยกว่า หนึ่ง ใน สาม
ให้ความเห็นชอบด้วย หนึ่งในสามของสวสองร้อยห้าสิบคนก็คือแปดสิบสี่คน เยอะนะ
คุณได้เสียงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงว่าเอาแก้ได้ แต่ในสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงเนี่ย ค่ะ
คุณต้องมีสวแปดสิบสี่คนขึ้นไปด้วย เมื่อวานต้องการเสียงสวหกสิบสี่ใช่ไหม
ถึงจะได้เป็นนายกคุณวิทา ได้มาเท่าไหร่ สิบสาม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ดสองปิดสวิตช์สว ต้องการแปดสิบสี่ ด่านแรกก็
เยอะกว่าเดิมอีก โอ้โห แถวบ้านผมเรียก ลากเลือด นี่นะฮะ
ทุกผู้ชมครับผ่านขั้นตอนนี้มาได้ต้องไปเจออีกหนึ่งด่านนะฮะ
ก็ต้องมีเสียงเห็นชอบเกินกึ่งหนึ่งของทั้งสองสภาแล้วเนี่ย
ยังต้องมีสอสอจากพักการเมืองที่ เป็นฝ่ายค้าน
ต้องมีเสียงจากเขาด้วยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าอีกด่านหนึ่งเนี่ยเห็นไหมฮะ
สอสอที่เป็นพักที่ไม่ได้มีประธานสภาไม่ได้มีรัฐมนตรี
ไม่ได้มีรองประธานสภาก็คือสสฝ่ายค้านซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นฝ่ายค้านรัฐบาลอย่างชัดเจนนะ
ใช่ค่ะเพราะมันยังไม่ได้เกิดคณะรัฐบาลขึ้น
คุณต้องมีเสียงของเขาด้วยอย่างน้อยเนี่ยถ้าเขามีอยู่ร้อยคน
คุณก็ต้องมีเขายี่สิบคน นี่ฮะแต่ละด่านแต่ละล็อกแต่ละล็อกเนี่ย ค่ะ
เพราะฉะนั้นการแก้ไขรัฐมนูลมาตราสองเจ็ดสองเพื่อปิดสวิตช์สวไม่ง่ายนะฮะ
ยากกว่าเลือกนายกด้วยซ้ำ แล้วในอดีตพรรคฝ่ายค้านเคยเสนอแล้วนะครับ อืม
ในสภาชุดที่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ในการปิดสวิตช์สวด้วยการยกเลิกมาตราสองเจ็ด
ของรัฐมนูลนะฮะสิบแปดพฤศจิกายนปีหกสามผลปรากฏว่าไม่ผ่านนะฮะ
นี่เดี๋ยวไล่ไปดูเลยนะ มีเสียงเห็นชอบแค่สองร้อยหกสิบแปดเสียงได้สวมาแค่ห้า
ห้าสิบหกคนจากแปดสิบสี่แล้วมีผู้งดออกเสียงถึงสี่ร้อยสามสิบสองคน
ของที่ประชุมรัฐสภา นี่เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่ะ
ยากนะครับปัญหามันก็อยู่หลายด่านหลายล็อก
อย่างที่เล่าให้ฟังนะฮะทุกผู้ชมครับ อะก็เอาเป็นว่าทางก้าวไกลเขายื่นละ นะ
ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวก็รอสิบเก้ากรกฎาคมอันนี้โหวตเลือกนายกก่อน